ช่วงนี้นะฮะชายไทยที่อายุครบเกณฑ์
ต้องรับใช้ชาติกันหน่อยนะฮะด้วยการที่จะไปจับใบดำใบแดง
เพื่อที่จะไปเป็นทหารเกณฑ์นั่นเองนะครับ
ที่นครราชศรีมานะเขามีสีสันต่าง
เรานำมาฝากให้คุณผู้ชมนะฮะมีทั้งที่เข่าซุดเข่าอ่อน
มีทั้งที่แบบว่าเป็นพระแล้วก็ต้องมาเกณฑ์ พระรอดพระไม่รอด พระไม่รอด
แล้วก็อีกข่าวหนึ่งผมจองให้คุณอาริยาอ่านเองเลย อะไรคะ
ก็คือนี่ทหารหล่อบอกต่อ ไม่งั้นเอาข่าวนี้ก่อนเลยค่ะ
ทหารหล่อ ยังยังยังผมพาไปดูบรรยากาศการจับกันก่อนนะฮะ
นี่บรรยากาศการจับบางคนเข่าซุดเข่าอ่อนเป็นลมล้มพับ
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันสักนิดหนึ่งนะฮะ
ดูแผ่นที่หนึ่ง เขาว่ากันว่าคนใส่เสื้อแดงก็จะจับได้ใบแดง

ทหารเรือผลัดที่สามส่งช่วยกองทัพ

ทำใจนิดนึงครับ
มีความรู้สึกครับที่
อ้าวคนจับได้ใบแดงก็ร่วงกันเป็นแถว
แถวเลยฮะคนจับได้ใบดำก็ดีใจนะฮะ

บางคนก็ร้องไห้นะเพราะรู้ว่าต้องไปเป็นทหาร

พระท่านก็มาจับนะพระร่วงหรือพระรอด
จังหวัดนครราชศรีมาประจำปีหกห้านี่แหละฮะ
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปแต่ละคนแต่ละคนมีท่าทางมีอาการเป็นอย่างไร
คนที่ใส่เสื้อสีแดงนี้จับได้ใบแดง
เป็นทหารเรือพัดที่สามเป็นลมล้มพับเลยนะครับ
หนุ่มอีกคนลุ้นจนมือไม้สั่นก็เข่าอ่อนเข่าซุดกันเลยเหมือนกันนะครับ
พระสงฆ์เข้ารับการตรวจเลือกทหารกองเกณฑ์เนี่ย
กองเกินเนี่ยฮะสองรูปนิมนต์พระสงฆ์ทั้งสองรูป
ช่วยกันทำพิธีเขย่าหายเพื่อความเป็นมงคล
เป็นปฐมเลิกในการจับกันหน่อย
แต่ถึงเวลาจับจริงคุณพระสงฆ์เรียงลำดับ
ล้วงหายจับใบดำใบแดง
มีทั้งที่เป็นพระรอดทับได้ใบดำ
ชูสองมือดีใจจนจีวอนปิ้ว
เดี๋ยวดูสักนิดหนึ่งดูซ้ำอีกสักนิดหนึ่ง
นี่ อันนี้จีวอนปิวไหม

เฮ้เฮ้เฮ้ลุ้นลุ้นลุ้นลุ้นลุ้น
นี่นี่ชูมือจีวอนปลิวเลย
ส่วนพระร่วงท่านก็มีเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าไม่รอดฮะจับได้ใบแดงนะครับ
เช่นเดียวกับนายพงศกรจันสว่างอายุ ยี่สิบสาม ปีก็มากับพระ
เหรียญพระเครื่องห้อยคอก่อนล้วงหาย
จะได้ใบดำถึงกับกระโดดดีใจเลยนะฮะ
นำพระเครื่องออกมาจากปากโชว์กองเชียร์บอกคลังจริงครับ
นี่ผมได้ใบดำผมรอดจากการเป็นทหารแล้วนะฮะ

มีทั้งคนที่สมหวังแล้วก็ผิดหวัง

บางคนก็เศร้าเสียใจเหมือนกัน
คุณแม่รายหนึ่งนะฮะก็มีลูกชายคนเดียวครับ
จับได้ใบแดงก็เป็นลมล้มพับ
แล้วก็ร้องไห้ปฐมพยาบาลกันจ้าละวันเลย
แล้วก็ทหารต้องเข้าไปปลอบใจบอกว่า
นี่เป็นทหารนะสมกับเป็นลูกผู้ชายนะ

แล้วก็เดี๋ยวทหารจะดูแลลูกชายของคุณแม่เป็นอย่างดีครับ

ได้ไม่ลูกจะโคตร ไม่ลูกจะโคตรครับ

ไม่ต้องคิดมากครับไม่ต้องเสียใจ

ให้ลูกให้ลูกแม่สอบต่อเป็นนักเรียนในสิบนะครับ
ยกอะไร
สำหรับการเกณฑ์ทหารที่อำเภอด่านขุนทศปีนี้นะครับ
มีชายไทยที่รับหมายเรียกเข้าตรวจเลือกทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบ คน

และมีผู้สมัครเองนะด้วยความเต็มใจเลยนะครับ

ส่วนที่เหลือ สองร้อยห้าสิบสาม คนมาจากการจับใบดำใบแดงนะฮะ
ซึ่งที่นี่ต้องการทหารกองประจำการ
คือจับใบแดงให้ได้หนึ่งร้อยหนึ่งอัตรานะฮะ
ก็อัตราส่วนของใบดำและใบแดงเท่ากับหนึ่งต่อ
หลายคนถามไงในหายเนี่ยมีใบดำมากน้อยแค่ไหน
เพราะอยากรู้ไงเวลาจับไปโอกาสความน่าจะเป็นที่มันจะเกิดขึ้น
ฉันจะจับได้อะไรล่ะหนึ่งต่อสองใช่ไหม
มีใบแดงมากน้อยแค่ไหนก็หนึ่งต่อสองแหละฮะ
ถ้าร้อยใบเนี่ยก็จะมีใบดำอยู่ห้าสิบใบ

ได้ลุ้นนะ เออได้ลุ้นกันหน่อย